นะฮะเรื่องของโควิดสิบเก้ามันไม่ได้เป็นไวรัสกระจอกนะ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ไม่รู้ว่านี่มันจะกลายเป็น
คลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่า คนมืดฟ้ามัวดินอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ต ค่ะ
ที่งานช้างจังหวัดสุรินทร์ อุ้ย นับนับไหวไหม ไม่ไหว
แล้วถามว่าในภาพเนี้ยคนถอดแมสอะกี่คนระยะห่างอยู่ตรงไหนอ่า
ใส่แมสกี่คนถอดแมสกี่คนตรวจอุณหภูมิแล้วจะมั่นใจได้อย่างไร
ว่าจะไม่มีคนเป็นโควิดในงานนี้ นี่ฮะ โอ้โหถล่มทลายมาก
จนมีคำถามของเจ้าพ่องานเฟสติวัลเลยอย่างปาเต็ดบอกว่า
ทำไมเนาะทำไมทำไมบิ๊กเมาเท่นจัดไม่ได้และงานเนี้ย
ทำไมคนเยอะขนาดนี้ให้จัดได้ค่ะนี่ฮะก็เป็นคำถามตามมามากมาย
อันนี้คืองานช้างจังหวัดสุรินทร์หลังจากที่ก่อนอันนี้มีดราม่า
เรื่องการทำพิธีต่างนานาใช่ไหมใช่ใช่แล้วก็อะ
ในงานมีระเบียบการว่าห้ามจำหน่ายแอลกอฮอลแต่ว่าในงานก็มีการขายอยู่ดี
ก็ดราม่าไม่จบแล้วภาพนี้เป็นดราม่าล่าสุดครับนะฮะ
นักท่องเที่ยวมหาศาลทั้งคนในพื้นที่นอกพื้นที่โอ้ยมากมาย
เบียดเสียดยัดเยียดกันไปชมคอนเสิร์ตภาพที่เห็นนั้นเป็นคอนเสิร์ต
จังหวัดที่ปูคุณปูมนศิษคัมภีร์กำลังขึ้นแสดงที่งานช้างแฟร์
จังหวัดสุรินครับนะฮะหลายเพจดังไม่ว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้
อีซ้อขยี้ข่าวมาและแพนด้าต่างเอาภาพนี้ไปโพสต์แล้วเป็นห่วง
เหลือเกินว่ามันจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของโควิดสิบเก้าหรือเปล่าครับ
นะฮะฝากถามไปยังพ่อเมืองด้วย ว่าปล่อยให้เกิดภาพนี้ได้อย่างไร ค่ะ
แล้วมาตรการมันเพียงพอหรือเปล่านะครับหนึ่งในคนที่ออกมาวิจารณ์เรื่องนี้
แล้วอดสงสัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปว่าปาเต็ดยุทธนาบุญอ้อม
ไปเพราะว่าก็มาตรการต่างที่รัฐบาลกำหนดนะฮะยกเลิกไปแล้วเนี่ย
และงานนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มีมาตรการเพียงพอด้วยแต่ว่าจัดไม่ได้
ปาเต็ดโพสต์ภาพนี้พร้อมระบุข้อความว่า

ก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมทำไมเนาะเนี่ยฮะ
ทำไมหมายถึงว่าทำไมเขาจัดไม่ได้
แล้วทำไมงานนี้คนเยอะขนาดนี้ถึงจัดได้ประมาณนี้นะฮะ
ชาวเน็ตหลายคนก็อดไม่ได้ก็คอมเมนต์ต่อแนะแนวทางให้ปาเต็ดว่า
ย้ายจังหวัดดีไหม เออจากที่ไปจัดบิ๊กเมาน์เทนอยู่โคราชไปจัดสุรินทร์ไหม
จะได้จัดได้ ได้เอออาจจะได้ไหมหรือยังไงหรือยังไงย้ายจังหวัดดีไหม
อะไรอย่างนี้นะฮะนะฮะเขาบอกว่าเออหรือไม่ก็พัทยาไหม

ก็หลายคนก็บอกว่ามันหลายมาตรฐานจังเลยนะฮะ
แล้วคนเขาก็คอมเมนต์กันเยอะแหละว่าแหมช้างกับวัวมันคนละเบอร์กันหรือเปล่า
เออนะฮะเพราะว่างานบิ๊กเมาเทนเขาเน้นไปที่ภาพวัวเนอะ
แต่งานเช้า ก็เลยอะไรอย่างนี้นะคนเขาก็คอมเมนต์กันไปต่างนานานะฮะ
แต่ภาพดังกล่าวทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะครับคุณผู้ชม
จนล่าสุดครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล
เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องประชุมด่วนเมื่อวานตอนเย็น
อัดคลิปชี้แจงลงในเพจด้วย
เนื้อหาใจความหลักก็คือว่าที่ประชุมมีมติให้เลิกจัดงานสองวันคือ สิบแปด สิบเก้า คือเสาร์อาทิตย์
นะฮะวันนี้ก็เลิกแนะนำให้ไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยาแทนเป็นต้นแบบ
เขามีการจัดเก้าอี้ให้นั่งเว้นระยะห่างการจัดโซนนิ่งต่างนานาเพื่อแก้ปัญหานี้
ถ้าแก้ปัญหาได้ก็จะให้จัดต่อไปฟังเสียงท่านชี้แจงครับ ใน ทางฝ่ายผู้จัดเนี่ยก็ไม่สามารถจะจัดการนะที่ผ่านมานะที่ผ่านมาไม่สามาร
ให้ ให้ เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขได้ นะครับก็เลยทางที่ประชุมก็เลยมีมติให้ยุติ การจัดคอนเสิร์ตในงานช้างไปสองวัน คือวันนี้นะครับกับวันพรุ่งนี้ให้ฝ่ายผู้จัดเนี่ยนะครับไปดำเนินการจัดการพื้นที่ ให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อย่างเช่นนะฮะเอ่อเราเอาของเอ่อเมืองพัทยาจัดคอนเสิร์ตมาดูกันนะครับ
ว่าเขาได้จัดที่นั่งดูคอนเสิร์ตอย่างไรที่เป็นไปตามมาตรการ
ท่านผู้ว่าชี้แจงแต่ย้ำแบบนี้นะศิลปินที่ไปแสดงอย่างคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์เขาก็ไม่ได้ผิดนะ
เพราะว่าจังหวัดเขาก็ว่าจ้างไปคุณปูเขาก็ไปแสดง
แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ตอนแสดงไม่ได้มีการตีกันนะ แต่ก็กังวลเรื่องของมาตรการ
มันก็อยู่ไกลกันล่ะระหว่างนักร้องกับคนดูคุณปูอยู่ข้างบนใช่ไหมนักแสดงอ่านักคนที่ดูอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ก็ใส่หน้ากากกันนะคะทุกคน แต่แต่มันแน่นไงคะ มันแน่นไงมันแน่นไงเราก็เป็นห่วงไง
สำหรับงานช้างก็จัดขึ้นไปถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมรวมสิบสองวัน
ทุกคืนก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตของนักร้องดังแต่ละคืนแต่ละคืน
แต่ภาพที่เห็นก่อนที่ท่านผู้ว่าจะประกาศยกเลิกไปยกเลิกไปวันนี้แล้วก็เมื่อวาน
ซึ่งตอนนี้ก็มีการรวมตัวกันของวัยรุ่นที่ไปงานเยอะ
แต่ก็ไม่รู้นะฮะว่าจังหวัดเขาจะให้มีคอนเสิร์ตต่อหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นยกเลิกไปก่อนยกเลิกไปก่อนเพื่อความปลอด